ช่วงนี้นายนพัฒน์เนี่ยงานเยอะจริง

ยังได้อีกค่ะเพราะว่าล่าสุดเห็นว่าเพิ่งให้สัมภาษณ์
ช่วงนี้หันมาโฟกัสกับช่องยูทูปของตัวเองเขาไปทำยูทูปแล้วนะ
นี่นักข่าวเรานะไม่ใช่น้องใบเฟิร์นนะจ๊ะ
ใช้ชื่อช่องว่านายนพัฒน์เสียงสมบูรณ

เพราะว่าอยาก เป็นยูทูบเบอร์แบบเต็ม ตัว อยากเป็นเหมือนคนอื่น บ้าง พอดีอะไร แบบนี้มาส่วนตัวสีดำผมก็ไม่ได้เป็นแบบสี ดำ

ซึ่งคอนเทนต์ที่ทำก็เป็นเรื่องราวในชีวิตของหนุ่มนายทั้งหมดคุณผู้ชม
โชว์บ้านก่อนบ้านที่ทำมาจากน้ำพัก
ยูทูปเกี่ยวกับบ้านที่ผมสร้างอยู่ตอนนี้บ้านก็ใกล้เสร็จแล้ว
เพราะว่าผมก็ชอบต้นไม้มาก
มากก็เดี๋ยวมาให้ทุกคนได้ดูว่าวันที่ปลูกต้นไม้อะไรเป็นยังไง
เลือกต้นไหนมาลงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นพวกทริคที่ผมเจอมาปัญหาที่เจอ

อันนี้เรียกว่าเป็นความฝันยิ่งใหญ่ของเราเลยใช่ไหม

ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจเนาะ ใช่

ยูทูบเบอร์หน้าใหม่นายนพัฒน์ค่ะ

ผู้ติดตามสักประมาณสิบกว่าคนนี้ก็ดีใจแล้ว
เนี่ยคุณบงคุณบอมพี่ไพวันเนี่ยต้องตาม